เราถามไปเมื่อสักครู่ที่พี่เบิร์ตถามกับเรื่องของกะเพราหมูสับนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเที่ยวรีสอร์ทที่เกาะช้าง
เขาอยากทานกะเพราหมูสับเป็นกับข้าว
แล้วก็หมูกระเทียมเป็นกับข้าวสองอย่างในมื้อเช้า
ก็สั่งทางโรงแรมไปนะ
ก็กินไปเสร็จสับพอเช็คเอาท์ออกมา
พนักงานเอาบินมาเก็บค่าอาหาร
จานละสองร้อยห้าสิบบาท
กะเพราจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทและมีหมูกระเทียมเห็นไหมฮะ

แต่สองอย่างนั้นเบ็ดเสร็จแล้วห้าร้อยบาท
เขาโพสต์ถามชาวโซเชียลว่า
มันสมราคาไหมหรือมันแพงเกินไป
คุณผู้ชมช่วยตอบหน่อยว่ามันแพงหรือเปล่า
แต่ว่า เออมันคือรีสอร์ทในเกาะช้าง แต่มันก็ในโรงแรมใช่ไหม

มันเสียค่าเดินทางอะคุณนึกออกไหม

คุณผู้ชมลองดูว่าน่าทานหรือเปล่านะ
เป็นภาพกระเพราหมูสับแล้วก็หมูกระเทียมครับ
มีข้าวเปล่าแล้วก็มีไข่ดาวโปะมาบนข้าวให้
พร้อมกับบินอาหารระบุว่าจานละสองร้อยห้าสิบบาท

ภาพนี้ผู้หญิงที่เขาไปเที่ยวแล้วก็ไปทานมาโพสต์เอาไว้บอกว่า
รีสอร์ทที่เกาะช้างรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ค่าอาหารเช้านี้คุณคิดว่าถูกหรือแพงคะ

นี่ไงชามละสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้หมูแพงค่ะหมูโลร้อยเจ็ดสิบแล้ว

เขาบอกว่าเออแต่คนไปกินเขาบอกว่าเขาคาใจมันแพงไปหรือเปล่า
เขาก็เลยไปถามพนักงานว่าเฮ้ยคิดผิดหรือเปล่าจ๊ะอะไรอย่างนี้นะฮะ
พนักงานก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นราดข้าวหรือกับข้าวราคานี้เท่ากันค่ะ
เขาตอบมาเท่านั้นนะฮะเธอก็ยิ้มเจือนแล้วก็ออกมา

พอแชร์ไปโอ้โหคนคอมเมนต์มากมายคนแชร์มากมายส่วนใหญ่
ทะเลไปมันอาจจะแพงกว่าบนฝั่งหรือเปล่าอันนี้เขาก็แสดงความเห็นกันคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะ
ทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปแต่ว่าผู้โพสต์ไม่รับสาย
บอกว่าตอนนี้คนโทรไปเยอะไม่อยากจะให้ข่าวมัน
ไปสร้างความเสียหายให้กับทางร้านหรือว่ารีสอร์ท
ต้องการจะโพสต์เป็นความรู้เป็นวิทยาธารเท่านั้น

ถ้าเกาะช้างหมูแพงแล้วถ้าเราสั่งทะเล
มันจะถูกกว่าไหมเพราะอยู่กลางทะเลอาหารทะเลหาไม่ยาก
นั่นน่ะสิ น่าคิดเหมือนกัน มันน่าคิดไหม